ที่ผลงานของทีมชาติไทยในเอเชียนคัพนะครับจะเป็นอย่างไรอยู่ที่การฝึกซ้อมว่าเข้มข้นแค่ไหนในช่วงโค้งสุดท้าย
ศิโรชัดทองครับออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาพร้อมจะเล่นในตำแหน่งใหม่ที่รายวัชนั้นจัดให้ครับ
แต่ล่าสุดมิรวรรณรายวัชก็เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าเขาจะจับศรีโรจน์มาเล่นในตำแหน่งใหม่
แล้วก็ได้เห็นกันไปแล้วในการฝึกซ้อมนั่นก็คือการเล่นตำแหน่งกองกลาง
ตัวรับและก็กองหลังนะครับ ดาวเตะในวัยยี่สิบหกก็พูดถึงเรื่องนี้
ได้ว่าในฐานะนักฟุตบอลเขามีหน้าที่ทำตามที่โค้ชสั่งนะครับ
อะไรที่โค้ชนั้นเห็นว่าเป็นประโยชน์กับทีมมากที่สุด
ก็พร้อมจะทำอยู่แล้วแล้วก็จะสนับสนุนในทุกอย่าง
ที่สำคัญต้องพยายามเล่นให้ได้ซึ่งเขาก็มีประสบการณ์ในการเล่นมาบ้าง
ตำแหน่งเซ็นเตอร์ฮาร์ฟสมัยที่เป็นเยาวชนเล่นโค้กครับ
แต่ว่ามันนานมามากแล้วก็ต้องมารื้อฟื้นใหม่แต่ว่าจะทบทวน ได้เร็วแค่ไหน
แล้วก็จะดีหรือเปล่าเนี่ยมันก็อยู่ที่การซ้อมซึ่งยืนยันว่าเต็มที่แน่นอน
ปีโป้นะครับก็ทิ้งท้ายว่าหวังจะมีชื่อติด
ส่วนเรื่องแฟนบอลวิภาควิจารณ์ก็เข้าใจได้แล้วก็อาจจะเก็บมาคิดบ้าง
แต่ก็จะพยายามเปลี่ยนให้เป็นแรงผลักดันเพื่อพัฒนาตัวเองครับ
เจอกับการท่าเรือซึ่งเป็นแชมป์ลีกทีมล่าสุดนะครับสองทีม
จากไทยลีกฤดูการที่แล้วนะครับ
จากตรการเติมธนศักดิ์นาทีที่สี่แล้วก็สารโรจน์โฮกอ่อนนาทีที่สิบ
แต่ว่าท่าเรือเนี่ยมายิงสี่ลูกรวดนะครับ

และก็ธนพลมณีเพชรเหมาสองลูกนะครับนาทียี่สิบเก้า
ซึ่งลูกนี้ มีการจัดการชิปในขณะที่หันหลังให้ประตูเข้าไปอย่างสวยงาม
นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าภาพจะมาถึงทันหรือเปล่านะครับ

ถูกการท่าเรือยิงอีกสองลูกจากพรมงคลศรีทรัพย์แสงและก็ธนัญชัยชมบุญนะครับ
จบเกมการท่าเรือชนะไป หกสอง ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ